รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณรำพันธ์ไปโรงพยาบาลบ่อยแค่ไหนที่เรียกว่าบ่อย

เวลาไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งใช้เงินเท่าไหร่

สองพัน บาท โอ้โหแล้ว

ถามว่ามีตังค์ใช้อยู่หรือเปล่า
แต่บางทีก็โกหกเขาบอกว่ายังมีอยู่อะไรอย่างนี้
ชีวิตแทนที่จะไปเที่ยวแต่ว่าอยู่แต่โรงพยาบาล
พี่พี่เบื่อไหมเอาจริง
ถ้านึกถึงคำว่าครอบครัวเนี่ยผมจะไม่เบื่อเลย
คือผมสัญญากับเขาไว้แล้วตอนที่ได้กันใหม่ๆว่า

ทุกวันนี้ผมก็จะทำให้เขาอย่างที่ผมพูดอย่างดีที่สุดเหมือนกันครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สนับ
คุณผู้ชมสู่รายการนะครับที่กำลังเป็นขวัญ
อยู่ในขณะนี้นะครับรายการที่เพียงแค่คุณร้องเพลงให้ถูก

ไม่ต้องร้องเพราะก็มีสิทธิ์หยิบเงินล้านเพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต มีอยู่
ถึงเพลงที่สิบท่านแรกคือคุณสรพงศ์ที่
มีชุดไฟนะชุดไฟผมจำได้ช็อปไฟ จะพาไป
ดน้ำมนต์ล้างเท้าเป็นดาวบ้านนา
คุณสรพงศ์ร้องเพลงที่สิบผ่านรับไปเลย
หนึ่งล้านบาท
และท่านที่

เมื่อปีที่แล้วนี้เองนะครับคุณพัชรี

สิบเพลงกับยี่สิบปีแห่งการรอคอยของเธอนะครับสำเร็จไปแล้วตอนนี้เธอได้กลับไปอยู่กับลูกสาวสมหวังแล้วนะครับแล้วก็ได้เงินไปหนึ่งล้านบาทความคืบหน้าชีวิตของเธอจะเป็นยังไงเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ พัชรีธรรมชัยนะคะ
ผู้เข้าร่วมรายการ ร้องได้ให้ล้านและได้รางวัลหนึ่งล้านบาทไป
หลังจากออกรายการ ได้เป็นพัชรีคนใหม่ ที่ไม่มีหนี้
และได้กลับไปอยู่บ้านกับลูกอย่างที่ฝันไว้ค่ะ
เงินหนึ่งล้านบาท อันดับแรกนำไปใช้หนี้

ทำห้องให้น้องต่อเติมบ้านส่วนที่มันปวกกินที่มันเสียหาย
ไม่ได้ทำใหม่ทั้งหมดนะคะ มีความสุขมากได้อยู่กับลูก
แต่อยู่บ้านหาเงินยากแต่เราก็อยู่อยู่อย่างพอเพียงของเรา
ก็รับจ้างไปใครรับจ้างทำอะไรแล้วก็ไปรับจ้างค่ะ
ตอนนี้ก็ขายของตามตลาดนัดค่ะ
น้องตานพอแม่ไปอยู่ด้วยเขาก็โอเคเขายิ้มแย้มแจ่มใส
คือได้กินข้าวครบสามมื้อแม่กินอะไรลูกก็ได้กินด้วยอย่างที่แม่ได้กินค่ะเขาก็ดีใจอยู่กับใครก็ไม่เหมือนอยู่กับแม่
สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณ ไทยรัฐทีวี รายการร้องได้ให้ล้าน
ทีมงานทุกๆท่าน และก็ท่านผู้ชม
ที่ให้กำลังใจทั่วประเทศทั่วโลก
ที่ส่งกำลังใจมาช่วยพัชรีให้มีชีวิตใหม่
เป็นพัชรีที่ไม่มีหนี้แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สิบเพลงกับ
สิบปีของการรอคอยคุ้มค่า

เรียกว่าทุกคนก็มารายการเราเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งนั้น
แต่นี่คือประสบความสำเร็จสูงสุดอย่างที่รายการเราจะมอบให้
นั่นก็คือหนึ่งล้านบาทสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอได้นะครับ

คุณผู้ชมก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้ได้นะครับ
เพียงแค่สมัครมาในรายการของเราเท่านั้นเอง
ก็เหมือนกับนักสู้ชีวิตของเราท่านล่าสุดคนนี้นะครับ

นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ
ขอบารมี
พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา

เขามาพร้อมกับเรื่องราวชีวิตรักที่
แสนจะไกลห่าง
และทรมานด้วยความคิดถึงนะคะ
แต่เขาก็ทุ่มเทเต็มที่เพื่อครอบครัวของเขาค่ะ

ปัจจุบันนี้ทำอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีแถวคลองสี่ครับ

ทำงานคู่กับสามีมาตลอดพักหลัง
ก็รู้สึกว่าตัวเองทำไมผอมลงเหนื่อยง่าย

ไม่นานแฟนบอกไปลองไปหาหมอ
หมอบอกว่าปอดติดเชื้อ
พอไปนอนโรงพยาบาลประมาณเดือนนึง
กลับมายุงกัดที่ใบหน้าแก้มซ้ายมันก็บวม
พอไปหาหมอหมอเขาก็ส่งไปตัวจังหวัด

พอกลับมาก็ถูกงูกัด

แล้วหมอก็บอกนัดวันที่ให้ไปตรวจภายใน
ตรวจเจอชิ้นเนื้อแต่เขาหมอเขาไม่ได้บอกอะไรเรา
หมอให้ไปตรวจพบว่า
แฟนผมเป็นเนื้อร้าย
หรือว่าเนื้องอกอะครับในมดลูกอีก
มันก็รู้สึกใจเสียเป็นห่วง

เข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลย

ผมก็เลยปรึกษากับแฟนผมว่า
ให้กลับไปอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดกาญจนบุรีดีกว่า

แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเงิน
เดี๋ยวพี่จะเป็นคนทำงานแล้วก็ส่งเสียให้เอง
พอถึงเวลาเดี๋ยวพี่จะไปเยี่ยม

มาพบกับเขาเลยนะครับคุณรำพันธ์
สองมือและหนึ่งใจนี้ขอพลีเพื่อครอบครัวครับ
สวัสดีทีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงกลางนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ
นี่ก็คือคุณรำพันธ์นะครับ
ถ้าชมกันคราวที่แล้วก็คงจะทราบดีเป็น
คุณพ่ออันแสนประเสริฐเป็นสามีอันจะแสนดี

ก็เมื่อคืนได้ได้นอนกับเมียครับ

คือครั้งหนึ่งที่เคยมีความสุขอะครับ
เมื่อคืนนี้ก็เหมือนกับได้อยู่กับภรรยา

ขอแค่ให้อยู่ใกล้มันก็ชื่นใจแล้วนะ
นอนห้องเดียวกันหมดไหมครอบครัว

คุณย่าด้วยคุณภรรยาคุณลูกอีกสองคนด้วย

นานหรือยังที่ไม่ได้นอนรวมกันเป็นครอบเป็นครัว

ถ้ารวมคุณแม่ด้วยนี่นานมาก
คุณแม่นี่เกือบสิบปีเลยที่ไม่ได้นอนด้วย

ครอบครัวเนี่ยตอนที่สมัยอยู่ด้วยกันอบอุ่นอบอุ่น

ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งช่วงปิดเทอม

คือลูกเคยบอกว่าอยากจะไปเที่ยวสวนสนุก

ก็พอตัดสินใจพาลูกและแฟนไป
เก็บเงินได้ห้าร้อยไปกันกี่คน

ถ้าผ่านประตูไม่น่าจะประมาณร้อยหนึ่งต่อคน
ครับก็ เห็นแบบเห็นอยู่แบบชานเมืองคิดว่าคงจะถูกอะครับ อะไร ประมาณนั้น อ่า
ก็เลยพาลูกเสร็จ ไปกันเลย ครับลงรถเสร็จแล้วเดินเดินเดินจากทางเข้าไป

ค่าผ่านบัตร สามร้อยหกสิบ บาท

เงินเราไม่พอนะเดี๋ยวพ่อหาวิธีใหม่
เอางี้ละกันเดี๋ยวพ่อจะพา
ไปเดินเล่นห้างห้าง

เงินก็ยังพอเหลืออีกประมาณ สี่ร้อย เศษ
มานั่งสองแถวไปอีกประมาณคลองหนึ่งรังสิต

ที่ว่าตัดสินใจว่าโอเคงั้นไปเดินเที่ยวห้างแล้วกัน

ก็คือในความรู้สึกของผมผมก็คิดอยู่

อีกส่วนหนึ่งของเด็กน่าจะยิ่งกว่าผม

ถึงแล้วอะกะว่ามันต้องสนุก
แม่เลยอะเสียใจไหม?

ตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ใช่ไหมผิดหวังเหมือนกัน

ไปห้างที่แรก
ตั้งใจว่าก็กะจะไปดูหนังต่อ
ไปดูบัตรแล้วก็ไม่ได้อีก
สรุปเงินห้าร้อยที่เหลือไม่ถึงห้าร้อยลิบหลี
ประมาณสามร้อยกว่าบาททำอะไรกันวันนั้น
ก็จากไม่ได้ดูหนังก็เดินลงมาชั้นล่าง
พอดีมีที่เล่นเกมของเด็ก
ก็เลยถามลูกว่าลูกอยากเล่นเกมไหม
ก็เลยแลกเหรียญให้ลูกไปคนละห้าสิบบาท
ก็ให้ลูกไปเล่นได้ประมาณชั่วโมง

แมนนั่นคือการไปเที่ยวห้างครั้งที่เท่าไหร่ของแมน

ตั้งแต่ครั้งนั้นแมนเคยไปเที่ยวห้างที่ไหนอีกไหม

ไปไหม เซ็นทรัลเคยไปไหม ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ ยังอยาก

พี่เป๊กให้ตังค์ไปเที่ยวดิมเบอร์หมดนี้เลยทุกคน
ให้พร้อมกับค่ารถ

ทีนี้ห้างเคยไปแค่ครั้งเดียว
นั่นคือวันที่ผิดหวังจากสวนสนุก

เพราะว่าเดี๋ยวหมอนัดเดี๋ยวหมอนัด
พอถึงอย่างหมอนัดวันที่หนึ่ง
วันที่สามสิบผมจะต้องนั่งรถกลับมาแล้ว
เพราะแฟนไปไหนคนเดียวลำบาก
และเขาก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องขึ้นรถลง

ถ้าจังหวัดก็ร้อยสิบกิโลครับ
ถ้าไปที่ตัวจังหวัด หนึ่งร้อยสิบ กิโล

ต่อสองต่อจากต่อแรกก็จะให้ญาติใช้มอเตอร์ไซค์ไปส่ง

และจากนั้นก็นั่งไปประมาณสามชั่วโมงครับ

อำเภอเลาขวัญครับติดกระดานช้างครับ

ใช่เข้าจังหวัดเลยสามชั่วโมง

ทีนี้เวลาไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งใช้เงินเท่าไหร่คะ ไปแต่ละครั้งก็มาพัน
ถึงสองพัน บาท อืม สามสิบครั้ง โอ้โหแล้ว
สามหมื่น คือสองสามปีแรกเนี่ย คือทำงานก็ น้ำตาตกในเหมือนกัน
แต่เราพยายามที่ทำทำยังไงก็ได้ไม่ให้แฟนเขารู้ ว่าเราลำบากแค่ไหน
ครับนี่ก็คือใช้บัตรช่วยแล้วนะ ตอนนี้คือบัตรช่วยแล้วครับบัตรช่วยแล้ว
แล้วมีถึงขั้นมีไหมฮะครั้งไหนไปแล้วไม่มีเงินให้หมอ
มีครับ พอนัดแล้วผมไม่ได้ไป เพราะว่าผมไม่มีเงินกันตอนนั้น ก็เลยไม่ได้ไป
ผ่านไปหนึ่งปีก็ ไปตรวจอีกครั้งก็หมอเขาก็ว่าทำไมไม่มาตามนัด
และยาที่เวลาที่เขานัดเนี่ย คือจะต้องได้ตลอดหมดแล้วต้องไปเอาเลยห้ามขาด

ชีวิตแทนที่จะไปเที่ยวแต่ว่าอยู่แต่โรงพยาบาลพี่พี่เบื่อไหมเอาจริง
ถ้านึกถึงคำว่าครอบครัวเนี่ยผมจะไม่เบื่อเลย
คือผมสัญญากับเขาไว้แล้วตอนที่ได้กันใหม่ๆว่าผมจะดูแลเขาให้ดีที่สุด
ทุกวันนี้ผมก็จะทำให้เขาอย่างที่ผมพูดอย่างดีที่สุดเหมือนกันครับ
พี่เกษรค่ะสามีเราเป็นคนแบบไหนในสายตาของเรา
ก็เป็นคนดีมากคนหนึ่งเลยค่ะ
เขาเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด เขาพูดแล้วเขาก็ทำได้ค่ะ

ถ้าเขาเหนื่อยงานมาเขาก็จะโทรมาถามว่ามีตังค์ใช้อยู่หรือเปล่า
แต่บางทีก็โกหกเขาบอกว่ายังมีอยู่อะไร
ประทับใจอะไรในตัวสามีบ้างคะ?
บอกไม่ถูกเลยค่ะ
แสดงว่าประทับใจทุกอย่าง

พ่อดีกับเรายังไงบ้างครับแมน
แต่ก่อนผมอยู่ป .สอง ผมเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ผมก็ตกซ้ำชั้น
พอพ่อเขารู้ว่าเรียนผมเรียนไม่รู้เรื่องครับ เขาก็จับผมไปติวครับ ติวเข้มเลยครับ
พอหลังจากนั้นมาผมก็เรียนได้ที่หนึ่ง

หนูอะคะ

แล้วเวลาผม เจ็บไข้

เงินหาอะไรมาให้ครับ

ที่ดีโตขึ้นเขาอยากจะเป็นอะไร
หรือว่าข้าราชการอะไรสักอย่างหนึ่ง

เพื่อที่จะใช้สำหรับเวลาแม่ป่วย
จะได้รักษาฟรีได้ก็เคยบอกกับลูกอย่างนั้น

ผมอยากจะเจริญตามรอยพ่อ
อยากจะเป็นช่างอยากจะเรียนโยธาอะไรแบบนี้ครับ
คือถ้าก็บอกกับลูกแบบว่า
ถ้าพ่อยังมีแรงและมีชีวิตที่ทำให้ได้

แล้วก็กอดลูกแล้วก็บอกเขาแบบนั้น

ภรรยาเคยทำอะไรให้เราไม่พอใจบ้างไหม?
ก็มีครับมีคือโกรธมาก

เขาแอบไปทำงานตอนขณะตอนที่เขาป่วย
คืองานที่เขาไปทำมันหนักมาก

เฮ้ยเมียเองไปแอบไปขุดมันเนี่ย
ก็ดีแล้วเดี๋ยวต้องรอให้ร่างกายแข็งแรงก่อนนะคุณเกษร
คุยเรื่องครอบครัวของคุณลำพันธ์แล้วเนี่ย
ต้องย้อนกลับไปชมคุณแม่คุณลำพันธ์จริง
ที่เลี้ยงคุณลำพันธ์มานี่เป็นผู้ชายที่แสนดี
ทั้งหน้าที่สามีทั้งหน้าที่ของพ่อ
หน้าที่ของลูกดีไปหมดนะครับคุณแม่

ให้สองร้อยอะไรอย่างนี้เออ
ก็บอกขอให้ลูกโชคดีนะอะไรอย่างนี้

สารลูกอยู่ตลอด เป็นคนดีมีนิสัยเอื้อเฟื้อดี
น่าจะได้มาจากคุณแม่แหละค่ะคุณแม่นี่ก็
น่ารักเชียว ดูท่าทางเป็นคนจิตใจดี นะฮะ ครอบครัวนี้ไม่น่าจะมี อะไรที่มัน ไม่ดีเลยนะฮะ ค่ะ
มันดูอบอุ่นดูเพอร์เฟคไปหมดแต่ว่ามีอย่างเดียวก็คือเรื่องโรคร้ายของคุณเกษรนี่แหละครับ
ถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยผมว่าครอบครัวคุณลำพันธ์จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากนะฮะ ครับผม
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับแต่เราก็มีความสุขของเราอย่างนี้
พอมีพอกินมีความสุขที่ลูกก็ได้เป็นคนดีโตขึ้นมา ครับ
ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะให้ความสุขนั้นกลับคืนมาไวครับ ได้ฮะ
คุณลำพันธ์สามารถทำได้ด้วยตัวของคุณลำพันธ์ตอนนี้เลย
บนเวทีของเราค่ะครับผมครับต้องการหกหมื่นบาทนะฮะ
คุณลำพันธ์ก็เอาไปใช้หนี้ด้วยเอาไปทำบ้านนะครับ
ซึ่งตอนนี้บ้านที่คุณลำพันธ์สร้างให้ภรรยาอยู่ที่เมืองกาลเนี่ย
ก็ยังเป็นบ้านไม่สมบูรณ์นะครับยังพื้นยังไม่ดี
ประตูยังไม่ครบห้องน้ำก็ยังเป็นสังกษี
ยังมองเห็นจากข้างนอกได้ ก็ถ้าได้เงินก้อนนี้ไป
ชีวิตก็จะดีขึ้น ตามสมควร เพราะฉะนั้น จะดีขึ้น
เรามาทำตามฝันให้สำเร็จดีกว่าในวันนี้นะครับเรามาเริ่มกัน
ที่เพลงที่สามถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

มี่
โทรเพลงที่สามค่ะมูลค่าสี่หมื่นบาทค่ะพี่รำพันธ์
ถอนหายใจไหมคะหรือว่าเคยฟัง เคยฟังครับ
ร้องได้ไหมคะ ก็เก้าสิบเก้า อุ้ยเก้าสิบเก้า
ตัวช่วยอยู่ครบเลยสามตัวช่วย ใช่นะฮะเก้าสิบเก้า

มีโอกาสผิดเพราะการผิดแค่คำเดียวคือร้องผิดเลย
ตอนนี้มีอยู่แล้วสองหมื่นนะครับ
ถ้าหยุดไม่อยากเล่นต่อก็รับแน่เลยสองหมื่น
แต่ถ้าอยากไปให้ถึงหกหมื่นต้องสู้ต่อนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท
คุณรำพันธ์ครับจะสู้หรือว่าจะหยุดครับ

สู้

สู้แล้วตอนนี้ก็ต้องมาไตรตรองให้ดีนะครับคุณอำพันธ์
ตัวช่วยบอกแล้วมีไว้ช่วยจริงนะครับ
แผ่นป้ายเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอด

นะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขอเท่านี้พอนะครับ
ถ้าจะได้ดีกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกนะครับ

มาดูครับว่าแผ่นที่สามนี้จะเป็นร้องผิดได้หนึ่งคำตามที่อยากได้หรือเปล่า
ตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับของคุณประพันธ์ก็คือ
ช่วยได้แน่นอนนะครับอาจจะดีกว่าที่อยากได้ด้วยซ้ำนะครับ
นั่นก็คือได้ฟังเพลงต้นฉบับครับ

เย้

น้ำตาที่คาเฟ่ท่อนไหนที่พี่คิดว่าพี่จะร้องผิดคำหนึ่ง
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งานงานพื้นบ้านเป็นกรรม

ตรงนี้ตรงนี้ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์แค่ตรงนี้

พี่รำพันธ์นะคะดีนะคะ

คุณรำพันธ์แกเป็นคนรักษาสัญญา

หรือแค่นี้พอแล้ว แค่นี้พอนะครับ แค่นี้พอแล้วครับ
ใช้แผ่นนี้แผ่นเดียวใช้สิทธิ์อันนี้นะครับ

มาถึงเพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

สองคน เพราะความจน ต่างดิ้นรนหา งานเธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหารส่วนฉันได้
งานงานพื้นบ้านเป็นกรรมกร เรารักกัน อยู่ด้วยกันหลายปี
ไม่เคยมีสิ่งไม่ดีเหมือนก่อน
เธอร้องเพลงอยู่เธอก็รู้ว่าฉันอาทร
ก่อนฉันเข้านอนยังคิดอาวรห่วงเธอ
มาวันหนึ่งฉันบึงข่าวห้องอาหาร
เพื่อรับเธอกลับบ้าน วันนั้นฉันจึงได้เจอ
มีแขกใจใหญ่ คล้องมาลัยให้เธอ

เล่าเออเธอลงเออตามเขาไป
ความรักเอ่ยก็เลยเป็นน้ำตา
เสียเวลาต้องกลับมาเสียใจ
พอเห็นคาเฟ่ใจฉันเคว้อกสั่นขวัญหาย
ปวดร้าวตวงใน
ยังเสียหัวใจ ไม่ เหลือ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง